ไปกินกุ้งย่างกันค่ะคุณผู้ชมที่ขอนแก่นแล้วเขาก็มีสูตรเด็ดจริง
นั่นก็คือสูตรของน้ำจิ้มซีฟู้ดนะคะที่พูดได้เลยว่าใครที่ทานแล้วลืมไม่ลงจ้า
ไปเมืองขอนแก่นค่ะไปที่ร้านนี้ชื่อเขาบอกเลยเด่นชัดว่า
ร้านขอนแก่นกุ้งเผาตั้งอยู่ริมถนนสายเลี่ยงเมืองขอนแก่นกาลสิน
ตำบลพระลับอำเภอเมืองขอนแก่นเป็นไงร้านเขา

ประดับประดาเอาไว้สวยงามตกแต่งอุ้ยในบรรยากาศนะจ๊ะ
พอเดินเข้าไปในร้านแล้วเนี่ยนะเลือกเลยจะนั่งมุมไหน
จะเป็นแบบอัลดอร์เป็นริมน้ำก็ได้ไปในอาคารก็ได้
และที่สำคัญพอนั่งลงแล้วปุ๊บนะดูเมนูโอ้โห
มีเมนูให้เลือกมากกว่าร้อยเมนู ราคาก็ย่อมเยาว์อีกด้วย
แต่ถ้าใครมาถึงที่นี่แล้วนะต้องสั่งเมนูนี้ค่ะ
เมนูที่ชื่อว่าเมนูกุ้งเผานี่แหละ
เมนูนี้นะคะมีกุ้งเผาให้เลือกหลายชนิด
แต่ละตัวเนี่ยคุณดูจากที่เขาเสิร์ฟมาเลย

จริงค่ะโอ้โหกลืนน้ำลายไปก่อนนะ
ครับ เนี่ยเกินแล้ว
นี่คุณชิสาดูเหมือน เขาบอกว่าย่างเกลือ ค่ะ
ถูกค่ะเขามีสูตรในการย่างไม่ใช่แค่ย่างเกลืออย่างเดียว
มะขาม มันก็ทำให้มีกลิ่นเป็นพิเศษไม่เหมือนที่ไหน
เป็นเอกลักษณ์เฉพาะของทางร้านนะจ๊ะ
วกกับสูตรการย่างที่คุณชนะสังเกตนั่นแหละ
คือ เป็นการย่างเกลือ เกลือมาคลุกเพราะฉะนั้นเกลือเนี่ยจะทำให้รสชาติของอาหารเนี่ยดีขึ้น หวานขึ้นกลมกล่อมขึ้นกรอบกรุบกรับ เออ โอ้ เออ
เลยอะไม่ต้องพึ่ง บอแรกใช่ ถูกต้องเป็นสูตรเฉพาะแล้วนะก็จะมีการย่างแบบใช้ความร้อนพอดีพอดี มันเด้ง มันจะเด้ง

ใช่กุ้งมันจะต้องย่างแบบฉ่ำหน่อยมันจะต้องมีความเด้งดึงดึบ
ทานเข้าไปแล้วแหมแค่ว่าทานกุ้งเพียวก็อร่อยแล้ว
แต่คุณคะข้างนี้เขาก็เสิร์ฟมาพร้อมกับน้ำจิ้มรสเด็ด

นี่นะผมอยากให้คุณผู้ชมได้ดูนะ
เนี่ยว่าเวลาคุณแม่เนี่ยนะเขาซีซาสซีซาสเนี่ยหน้าตา

ไงคะนี่อย่างนี้อย่างนี้แล้วเกิดอะไรขึ้นรู้ไหม

บอกเมียจ๋าเมียจ๋ารีบกลับบ้านเถอะทำหน้าซีซาสอย่างนี้

แน่นอนเดี๋ยวจะพาไปกินร้านนี้นะ
เพราะเจ้าของร้านคือคุณภาวดีแตงอ่อน
เขาใจดีใจดีนะเขาบอกเลยว่าสูตรที่ทำให้ลูกค้าติดใจเนี่ยนะ
ก็คือหนึ่งกุ้งที่เลือกจะเลือกกุ้งกล้ามกรามสด
จากเขื่อนลำเปล่าจังหวัดกาลสินค่ะ
พอมาถึงที่ร้านแล้วนี่ก็จะมีบ่อพักก่อน
แล้วก็ถ้าหากว่ามีออเดอร์มาก็ถึงจะไปตักตามออเดอร์ของลูกค้า

ส่วนขั้นตอนการเผานะจ๊ะทางร้านจะมีผู้เชี่ยวชาญด้านการย่างกุ้งมาโดยเฉพาะ

เฮ้ยไม่ใช่เอาเด็กที่ไหนมาย่างนะคุณ
ต้องมีประสบการณ์แล้วไม่แค่นั้นไม่พอ
เรื่องของน้ำจิ้มที่บอกไปว่าไม่เหมือนใคร
พี่เขาเนี่ยนะบอกว่าเป็นสูตรที่

เพราะว่าต่อให้บอกไปยังไงก็ทำไม่เหมือน

ทานที่ร้านเลยดีกว่านะคะ อ่า ครับ
จากเมนูที่เห็นอยู่นี้แล้วนะคุณผู้ชม
ยังมีเมนูต้มยำปลาคังใส่ผักขยง อุ้ย ผักขยง
ทั้งแต่แยงหรอครับ

จ้า แต่ไอ้ปลาคังเนี่ยผมชอบ มีมี

แล้วก็อีกมากมายสารพัดคุณผู้ชมดูเอาแล้วกันนะจ๊ะ
ทอดสมุนไพร โอ้โห สั่งกี่อย่างมานี่หมดไวเวอร์
หมดแล้วก็อยากจะสั่งอีก อันนี้ปลาช่อน นี่นี่ ปลาช่อนแป๊ะซะ
ปลาช่อนแป๊ะซะคุณพูดสิ
ปลาช่อนแป๊ะซะ
พูดไว ปลาชอบไปสักปลาชอบไปสัก
อ้าวคุณจะสั่งเมนูอะไรก็ตามอัธยาศัยนะจ๊ะ
แต่ต้องรีบสั่งเพราะเขาบอกว่าถ้าสั่งช้าบางทีหมด
บอกเลยนะจ๊ะว่าร้านขอนแก่นกุ้งเผานี้อยู่ที่ตำบลพระลับอำเภอเมืองขอนแก่น
เปิดทุกวันเลยไม่มีวันหยุดตั้งแต่สิบโมงเช้าจนถึงสี่ทุ่ม
ไปไม่ถูกใช่ไหมหรืออยากจะจองนี่เลยโทรไปเลยจ้า
อีกเบอร์หนึ่ง ศูนย์ แปด เจ็ด สอง สาม ห้า สี่ สี่
บอกแบบนี้ร้านนี้เด็ดแล้วก็อร่อยจริงผู้สื่อข่าวของเราถึงส่งมาให้
แล้วบอกตรงว่าร้านพวกนี้เขาไม่ได้มาจ้างเราให้เรามาโฆษณาให้
ของเขาอร่อยจริงนะแล้วที่เราบอกหมายเลขโทรศัพท์ให้เพราะเราหวังดี
อยากให้คุณผู้ชมที่ดูอยู่ได้ไปกินที่ร้านจริง
บอกแบบนี้นะรสชาติความอร่อยแต่ละที่มันแล้วแต่รสนิยมของคนทาน
เพราะฉะนั้นมันก็ต้องมีถูกใจบ้างไม่ถูกใจบ้าง
แต่ว่าทั้งนี้ทั้งนั้นอยากให้คุณผู้ชมไปลองดูกันเองว่าชอบแบบไหนก็แล้วกัน